กราบเรียนท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่
เคารพ ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติครับ
กับผมนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จริงๆแล้ว
ท่านประธานครับผมตั้งใจไว้ว่าผมจะ ขอชี้แจง
ข้อกล่าวหาทั้งหลาย ของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ในวันสุดท้ายเพราะว่าจะได้รวบรวมข้อมูลที่สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านได้ อภิปราย
จะได้มาตอบให้ได้ครบกระบวนความมากที่สุดนะครับ
แต่ที่มีความจำเป็นที่ต้องขออนุญาตท่านประธานลุกขึ้นมา
ชี้แจงณขณะนี้ก็เพราะว่า
อาจจะทำความตื่นตระหนกทำความสับสน ทำความวิตกกังวลให้กับพี่น้องประชาชน
ซึ่งผมต้องขอยืนยันนะครับอีกครั้งหนึ่งว่า

เมื่อมีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์เดลต้า
ทั้งทุกยี่ห้อ ที่มีอยู่ในที่ใช้อยู่ในโลกปัจจุบันนี้ก็ มีการลดประสิทธิผลของการ ป้องกันการติดเชื้อ
ไม่น้อยกว่ากันเท่าไหร่นะครับ
ตอนที่ประเทศไทย มีสายพันธุ์อัลฟา เป็นสายพันธุ์ที่คุกคามประเทศเราอยู่ครับ
ไม่ใช่เดลต้า ก็คือในช่วงประมาณ สิ้นปีที่แล้ว จนมาถึงประมาณเดือน มิถุนายน
ปลายเดือนพฤษภาคมของปีนี้
เพียงแต่ว่าจะจัดซื้อเป็นจำนวนเท่าไหร่
เพราะว่าในปีที่แล้วเราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์โควิดได้ดีครับ
เราไม่มีการติดเชื้อมาตั้ง เกือบครึ่งปีนะครับ
จนถึง ปลายปลายเดือนธันวาคม ที่ผ่านมาคือ คือสิ้นปีที่แล้วเนี่ย
ก็มีเกิดเหตุการณ์ระบาดที่เป็นคลัสเตอร์ขึ้นที่สมุทรสาคร ที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงต่างๆ
ช่วงนั้น เราก็มีความจำเป็นนะครับ
กรมควบคุมโรค ก็ได้เร่ง เจรจากับผู้ผลิตวัคซีน ที่เขา ได้เขาได้มีการสื่อสารกันอยู่แล้วเนี่ย
การเจรจาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมครับก่อนปีใหม่
แล้วก็มีอยู่เพียงสองล้านโดสเท่านั้นเพราะว่าเขาก็ ด้วยความ ร่วมมือที่ดีนะครับ
พวกเราก็ ขอการประสานงาน ผ่านทางสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย นะครับ
ท่าน อัครราชทูตที่รักษาการ ท่านทูตใหญ่เนี่ย ท่านได้ ช่วย ประสานงาน
และนอกจากนั้นท่านยังต้องประสานงานต่อไปยังรัฐบาลกลางของจีนด้วย
เพราะว่า วัคซีนของจีน จะต้องได้รับการอนุมัติ จากรัฐบาลกลาง
ของเขาก่อนที่จะทำการส่งออกไปไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ
ของการจำหน่ายหรือการบริจาคอะไรก็แล้วแต่
แต่ในที่สุดนะครับเราก็ได้ครับด้วยความสัมพันธ์ที่ดีครับ
บ้านพี่เมืองน้อง ไทยจีนใช่อื่นไกล
ก็เปรียบเสมือนพูดถึงประเทศจีนครับ

เราไม่ดี เป็นเซินเจิ้นด้อยค่าเกรดดีด็อก
ไม่ได้หรอกครับ พวกเราทุกคนหลายคนในที่นี้ที่อายุต่ำกว่าหกสิบปี
ก็มีวัคซีนซีโนแวคอยู่ในร่างกายของเราทั้งนั้น
และที่ผมก็เชื่อว่าที่เรายังไม่มีอาการรุนแรงนะครับ
มีบางคนติดเชื้อ แต่ก็ไม่แสดงอาการ
ก็เพราะ อานิสงส์ของการมีวัคซีนซิโนแวค อยู่ในร่างกายของเรา
ผมขออนุญาตกลับเรียนว่า เดี๋ยวในรายละเอียดผมจะขอ
ชี้แจงอีกครั้งในวันสุดท้ายนะครับ แต่เรื่องของราคา
วัคซีนซิโนแวคที่พวกท่านบอกว่าซื้อแพงมาก ซื้อตั้ง สิบเจ็ด เหรียญ
นั่นคือการซื้อครั้งแรกครับ แล้วซื้อเพียงสองล้านโดส
เพื่อนำมาใช้ในกรณีฉุกเฉิน จริงๆเขาเปิดราคาสูงกว่านั้นนะครับ
ด้วยการประสานของทั้ง กระทรวงสาธารณสุขเอง ผ่าน สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย
นะครับ ก็ได้ราคาเป็น สิบเจ็ด เหรียญ
สิบเจ็ดเหรียญคือมาถึงประเทศไทยนะครับ ภาษีไม่เสียอยู่แล้ว
พอเราได้มาในเดือนกุมภาพันธ์สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ผมจำได้ ล็อตแรกแค่สองแสนโดสครับ
เราก็เร่งฉีดให้กับ บุคลากรทางการแพทย์ตามหลักการป้องกันโรคระบาดเลยนะครับ
ทางกรมควบคุมโรคก็ได้กำหนด ผู้มีคุณสมบัติที่สมควรจะได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวค
เพื่อ ให้กลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ย ได้ รับการฉีดแล้วก็ลด เอ่อ
ความเสี่ยงในการ ติดเชื้อแพร่เชื้อนะครับ

มาถึงเดือนเมษายน ก็ปรากฏว่ามี การระบาด รอบสามขึ้นมาอีก
สเตอร์ทองหล่อนะครับคลัสเตอร์บ่อนการพนัน ในช่วงนั้นเราทราบดีครับว่า
วัคซีนแอสต้าเซเนกา ในสัญญาที่เราเซ็นกับเขาครับ
ยังไงก็ส่งเดือนมิถุนายนฮะ เพราะฉะนั้นมันจะมีแก๊ปอยู่ช่วงหนึ่ง
เมื่อสั่งเข้ามาเพิ่มปุ๊บนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย
จำนวนคู่แข่งของ วัคซีนที่มีเพิ่มมากขึ้นในโลก
ปัจจุบันนี้ท่านไม่ได้พูดนะครับว่า
เราซื้ออยู่ที่ แปดเหรียญเก้าสิบเซนต์ แปดจุดเก้า เหรียญนะครับ
ก็ลดลงมาโดยลำดับนะครับ ถ้า มีตาราง จะแสดง ด้วยก็จะดีมาก
ทราบว่าทันหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ผมก็ฟังมาปุ๊บก็รีบสั่งการไป
ยังกระทรวงสาธารณสุขให้ได้ช่วยโชว์ตารางว่า
จำนวนเท่าไหร่นะครับไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่จะพอขึ้นตารางได้ไหมครับ
ขึ้นแล้วเหรอฮะ ถ้าขึ้นอีกทีก็ดีนะครับ
พอดีไม่ได้มองนะครับก็ จนถึงปัจจุบันนะครับ
ยกเว้นล็อตสิบหกนะครับ เราสั่งมาแล้วเนี่ยถ้ารวมล็อตสิบ
ล้านนะครับ ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่า
ตั้งแต่ล็อตแรกจนถึงปัจจุบันราคาก็ ลงมาโดยลำดับ
แล้วท่านก็ดูด้วยนะครับว่าจำนวนที่สั่งซื้อรวมมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ไม่ใช่แบบ ประมาณสองล้าน โดสในครั้งแรก
และตอนสองล้านโดสเป็นการคอนแท็กกันครั้งแรก
แล้วก็ขอให้เขาได้เร่งส่งเป็นการด่วน
เหมือนกับเราไปตัดล็อตเข้ามานะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่ราคาก็จะต้องอยู่ในระดับนั้น
แต่ว่าเรื่องราคากับความปลอดภัย นะครับของพี่น้องประชาชนมันเทียบกันไม่ได้หรอกครับ
ถ้ามันแพงกว่านี้แล้วมีความจำเป็นต้องใช้
ก็ต้องจัดซื้อจัดหามาจนได้ครับ
ท่านนายกมนตรีท่านได้พูดกับผมครับว่าเรื่องรักวัคซีน
ในช่วงนั้นนะครับตอนนี้ท่านรู้แล้วราคาแต่ละชนิดเท่าไหร่
ตอนนั้นเนี่ย ยังไม่รู้เลยราคากันเท่าไหร่บ้างของแต่ละยี่ห้อ
นะครับท่านก็บอกเรื่องวัคซีนถ้ามาถึงก่อนมีความจำเป็น
ก็บอกมาพร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
และท่านก็ได้ปฏิบัติตามนั้น
คณะรัฐมนตรีทุกคนนะครับเวลามีเรื่องวัคซีนเข้าไป
ขออนุมัติการซื้อ
นะครับคณะมนตรีทุกท่านให้การสนับสนุน นะครับ อย่างเต็มที่
แล้วไม่ต้องห่วงครับทุกอย่างมันต้องอยู่บนพื้นฐาน
ของความซื่อสัตว์สุจริต ของการจัดซื้อทุกอย่างอย่างโปร่งใส
อธิบายให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ
อย่างที่กลับเรียนครับ พอ นำเข้ามานะครับโดยองค์การเภสัชกรรม
ซึ่ง การจัด เวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราต้องใช้ผู้ที่ขึ้นทะเบียนฮะ
ซีโนแวค ไม่มีตัวแทนในประเทศไทย นะครับ
การเจรจาขององค์การเพศรัชกรรม เขาก็ได้ appoint
แต่งตั้งให้ องค์การเพศรัชกรรมนะครับ เป็นตัวแทน
เพราะว่าเราต้องมีตัวแทนมาขอยื่นขึ้นทะเบียนนะครับ
องค์การเภสัชกรรมก็มาขอขึ้นทะเบียนจนทำให้เราสามารถจัดหาวัคซีนซิโนแวคเข้ามา
และ วัคซีนซีโนแวคนี่ครับที่เป็นตัวเริ่มที่ทำให้ ประชาชนคนไทย นะครับ หลายคนนะครับ
มีภูมิเริ่มผลิตภูมิคุ้มกันในร่างกายของเขา
ได้ถูกฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
ซึ่งท่านก็คงติดตามข่าวก็ทราบว่า
ก็คงได้ทราบว่ามีการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
แล้วผู้ที่ได้รับวัคซีน ก็จะไม่มีอาการหนัก
ไม่มีผู้ที่เสียชีวิตจากการรับวัคซีนซีโนแวค
เขาก็ไปรับการรักษากักตัวเมื่อ เมื่อเขาติดเชื้อ
หลังจากนั้นก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ
ซีโนแวค ก็ทำให้ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
สามารถประคองสถานการณ์โควิดนะครับต่อเนื่องมาจนถึงวันที่
วัคซีนของแอสตราเซเนกามาถึง
ตอนที่สายพันธุ์อัลฟ่า
ยังอารวาสอยู่เนี่ยนะครับ
วัคซีนซิโนแวคเขาก็รับมือได้ดี
พอมาสายพอมาถึงสายพันธุ์เดลต้า
ก็ต้องขอกลับเรียนอีกนิดนึงครับว่า
กราบเรียนอาจารย์เรวัตวิสุทธิเวชนะครับ
ท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมการแพทย์
เป็น ผู้ที่ผมเคยได้ร่วมงานอย่างใกล้ชิดมาก่อน
สมัยที่ท่านยังรับราชการอยู่ ต้องขอกราบเรียนอาจารย์เรวัตนิดนึงครับ
ว่าการมาของวัคซีนไข้เนี่ย ไม่ใช่ฟลุกครับ
คณะกรรมการวิชาการทางการแพทย์เขาได้คิดมันตั้งนานแล้วครับ
กระทรวงสาธารณสุขต่างหากที่บอกว่าขอให้ชะลอไว้ก่อน
เพราะว่าเราต้องการที่จะให้เกิดความมั่นใจให้มากที่สุด
ทดสอบให้นานต่อไปจน ให้อาจารย์ทุกท่านมีความมั่นใจ
นะครับวัคซีนทุกชนิดจะฉีด สองโดส จะฉีดยี่ห้อไหน
จะฉีดไข้หรือไม่ไข้ เรามีคณะกรรมการวิชาการ
ประกอบไปด้วยนักวิชาการทางการแพทย์นะครับ
เป็นผู้ที่จะร่วมประชุมแล้วก็ยังต้องผ่านมา
อย่างคณะกรรมการโรคติดต่อ แล้วก็คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ
นะครับและในปัจจุบันทุกท่านก็ทราบ
ก็ต้องไปรายงานสบคด้วยนะครับกว่าที่จะ นำมา
ฉีดให้กับพี่น้องประชาชนได้ เราต้องมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย
มีการรับรองจากองค์การอนามัยโลกหรือเปล่า ขอกราบเรียนท่านประธานครับว่า
ในประเทศไทย เรายึดเรื่อง อย. เป็นหลักครับ
เรายึดมาตรฐานของอย.สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ของประเทศไทย เป็นหลักครับถ้าอย.อนุมัติ ก็แสดงว่า
เวชภัณฑ์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นยาเครื่องมือแพทย์
อาหาร หรืออะไรก็ตามที่อย.อนุมัติถือว่านำมาใช้ได้ครับ
การไขว้นั้นก็ขอให้ถือเป็นเรื่องวิชาการนะครับผมเชื่อว่า เอ่อ
ทางคณะแพทย์ก็คงจะได้ออกมาชี้แจงกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ก็ได้ชี้แจงมาหลายโอกาสแล้วนะครับ
ก็คงคิดว่า วันนี้
ถ้าจะให้เกิดความมั่นใจอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
มีโน้ตมาว่า ก็ อาจจะขอให้แสดง
ในราคาล่าสุดที่ แปดจุดเก้า เหรียญจริงๆนะครับ
ถ้าเกิดพร้อมก็ขึ้นได้เลยนะครับ
ในเรื่องของ ข้อแนะนำของท่าน อาจารย์ เรวัตวิสุทธิเวชนะครับ
ท่านสส พรรคเสรีรวมไทยนะครับ
ท่านได้แนะนำว่า ให้เร่งหา
อ่านะครับอันนี้นะครับขอขออนุญาตตัดตัดมานี่นิดหนึ่งก็
ทุกท่านก็เห็นนะครับนี่คือใบสั่งซื้อ

ล่าสุดเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น ช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ แปดจุดเก้า เหรียญต่อโดสนะครับ
ก็นี่ก็เป็นข้อพิสูจน์อีกอันหนึ่งว่า
ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและองค์การเพศรัชกรรม
เวลาเขาซื้อ เวชภัณฑ์หรือซื้อยาซื้อวัคซีนอะไรต่าง
เขาจะต้องทำการต่อรองจนได้ราคาที่ ดีที่สุดนะครับ
ขออนุญาตตัดกลับมาที่ เรื่องที่ท่านอาจารย์เรวัตได้
ที่แพร่หลายอยู่ใน ตลาดในปัจจุบันตลาดโลกในปัจจุบันนะครับ
ก็ขอกราบเรียน ท่านประธานผ่านไปยังท่าน อาจารย์นายแพทย์เรวัตวิสุทธิเวชว่า
ซึ่งรัฐบาลได้ ตัดสินใจให้เป็นวัคซีนทางเลือก
เราก็ได้ให้องค์การเพศสัตว์ได้เป็นผู้แทนของภาคเอกชน
ตลอดจนสภากาชาติไทยได้ซื้อผ่าน ซื้อยี่ห้อโมเดอร์นา
และกำลังจะมีการสั่งซื้อเพิ่มอีกนะครับ

ซึ่งเป็น ตระกูลหลักๆที่ใช้อยู่ในโลกนี้อยู่

และแม้กระทั่งในต่างประเทศก็ยัง
ใช้ในวงจำกัดอยู่นะครับ
แต่ว่าเนื่องจากการติดปัญหาภายในของเขาเองนะครับ
เขาก็เลยมีหนังสือมาขอ
หยุดการเจรจาในช่วงนี้ไว้ระยะหนึ่งก่อนนะครับ
ก็ ยังไงก็ตามก็ เป็นการชี้

เราจะมีวัคซีนทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบล้านโดส
ถ้าท่านหารสองก็คือประมาณเจ็ดสิบล้านคน
ก็เป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร
ที่ท่านได้ กล่าวไว้ว่า

เปอร์เซ็นต์ อะเก้าสิบก็เก้าสิบ เราก็จัดมาให้นะครับ

นั้น
ถ้ามีวัคซีนไข้ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ
ระยะห่างระหว่างเข็มหนึ่งกับเข็มสอง
มันเพียงสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์
มันต้องรอสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนครับ

การระบาดของสายพันธุ์เดลต้าซึ่งมันก็ดุพอสมควรนะครับ
เพราะฉะนั้นนี่แหละครับทางวงการแพทย์
เขาถึงต้องไปนั่งศึกษาค้นคว้าวิจัย
แล้วก็สรุปมาว่าให้ฉีดแบบนี้

นี่คือวิธีที่รัฐบาลนะครับ

รัฐบาลมีความต้องการให้พี่น้องประชาชน
มีภูมิต้านทานมีความปลอดภัยจากโควิด
ภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นมากกว่า
ฉีดของเขานะครับทั้งสองเข็ม
อันนี้ก็เป็นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
มีผลการศึกษาออกมาอย่างชัดเจน
แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับ
ของที่ประเทศอื่นทั่วโลกด้วย

ให้ กระทรวงสาธารณสุข

อย่าเพิ่งบอกว่าน้อยหรือมากนะครับ

วัคซีนที่จะนำมาฉีดเนี่ย
เราคงไม่ต้องมาฉีดสองเข็มสองเข็มแบบนี้อีกนะครับ

ก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
ครับก็ทำให้คนไทยไม่ต้องกังวลแล้วว่าปีหน้า
เราจะขาดวัคซีนเพราะว่า

ยังคงจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตต่อไป

นะครับการที่คนไทยทุกคน จะมีวัคซีน

เพราะทุกวันนี้ก็สามสิบกว่าล้านโดสแล้วครับ

ตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไปครับ
วันนี้ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
อันนี้เราก็ยังอยู่ในไตรมาสสามนะครับ
ไตรมาสสามเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี
ถ้าคนไทยทุกคน ได้รับวัคซีนครบ

ผมไม่ได้คิดผิดคำพูดตรงไหนเลยนะครับ
แล้วก็ปีหน้าก็ยังจะมีวัคซีนมาบูสต์
ให้พวกเราทุกคนได้ครบอีกต่อไป

มีภูมิต้านทาน นะครับ
กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติให้มากที่สุด
ใส่หน้ากากล้างมือนะครับแล้วก็เว้นระยะ เว้นระยะห่าง
เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็น่าจะ ก้าวพ้นจากภาวะวิกฤตนี้ออกไปได้ด้วยดี

ผู้ติดเชื้อได้เร็วขึ้นเพราะว่าตอนนี้มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก

พอมากันเป็นพันๆคนเนี่ยยังไงก็รับไม่ไหวครับ
ความแม่นยำ ก็ อยู่ใน ระดับที่ยอมรับได้นะครับ
ดังนั้น สปสช จึงได้ สนับสนุน ให้ประชาชน นะครับ
โดยที่สปสช พร้อมที่จะเป็นผู้ออก งบประมาณ
แล้วจัดสรรไปยังพี่น้องประชาชนโดยไม่คิดมูลค่า
ผ่านสถานพยาบาลที่เป็นเจ้าภาพของ พี่น้องประชาชนแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มสั่งซื้อ แปดจุดห้า ล้านโดสนั่นเนี่ยนะครับ
สปสชเนี่ยเขาสั่งซื้อเองไม่ได้ เขามีมสี่สิบสี่ สมัยคสชเนี่ยห้ามให้เขาซื้อเวชภัณฑ์
เขาจึงต้องมาใช้ กระบวนการกลไกของกระทรวงสาธารณสุขทำการจัดซื้อ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขในที่สุดก็ได้มอบหมายให้องค์การเพศรัชกรรมเป็นคนจัดซื้อ
แปลกไหมครับ ตอนซื้อวัคซีนเหลือเก้าเหรียญก็ถูกดุว่าทำไมทำไมไปของบไว้สิบเจ็ดเหรียญ
แล้วมาซื้อเก้าเหรียญเงินหายไปไหนเงินจะหายไปไหนครับ
เงินก็กลับเข้ารัฐแล้วก็เอามาใช้ ในการพัฒนาประเทศในทางอื่นๆ
เครื่องมือแพทย์ชนิดใดก็ตามที่ ผ่านการรับรองของ อย.
อย.ของเรานี่ระดับโลกนะครับ
กว่าจะรับรองอะไรได้ไม่ใช่ง่าย
เมื่อผ่านการรับรองออย.
เขามีสิทธิ์เข้าประมูลครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีข้อกำหนดใดที่บอกว่า
การจะใช้เวชภัณฑ์ นะครับโดยรัฐจะต้องได้รับการรับรองโดย องค์การอนามัยโลกนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่มีการล็อกสเปคใดทั้งสิ้น
เมื่อมีการประมูลมีคนเข้าประมูลถึงสิบเจ็ดรายครับ
รายนั้นก็คือผ่านออยทุกราย นะครับผ่านคุณสมบัติทุกราย
แล้วก็ผู้ที่ได้รับการทำสัญญาก็คือผู้ที่เข้าประมูลในราคาต่ำสุด
ตอนราคาสามร้อยบาท ท่านก็ว่าท่านก็บ่น
ตอนสองร้อยท่านก็บอกยังแพง ตอนร้อยยี่สิบท่านก็บอก
เออดีลงมาแล้วแต่ก็ยังแพงอยู่

มันก็จะเหลือสี่สิบห้า สามสิบ

ซึ่ง ทางองค์การเพศรัชกรรมเขาแจ้งผมมาว่าเขาเตรียมไว้อยู่แล้วครับ
เรื่องคำสั่งของท่านนายกมนตรีนะครับ
ขอเคลียร์ตรงนี้เลยครับ
ผมไม่ทราบว่า มี ประโยคนั้นออกมาได้อย่างไร
แต่ว่าได้รับการแก้ไขในคณะมนตรีแล้วครับ
ผม อยู่ร่วมประชุมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสาธารณสุข
กับท่านนายกรมนตรี ทุก ครั้งที่มีการประชุมครับ
ไม่ว่าจะเป็นประชุมสบคประชุมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข
ประชุมร่วมกับคณะที่ปรึกษาทางการแพทย์
วันที่ผมเห็นมติครม.นี้ออกมา
ผมเองครับ ได้เขียน ข้อความไปหาท่านนายกรัฐมนตรีว่า
ท่านพูดตอนไหนผมไม่ได้ยิน นะครับ
ท่านก็บอกเออ ผมก็ว่าผมไม่ได้พูด
เราก็มารีรันเทปครับก็ไม่มีคำไม่มีคำพูดนั้นครับ
โชคดีครับช่วงนี้เราเวลาเราประชุมเราเราใช้ประชุมออนไลน์นะครับ
เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะกลับไปตรวจสอบได้
คนที่ตรวจสอบก็เป็นสำนักเลขาธิการคณะมนตรีก็มีการยืนยัน
เมื่อมีการยืนดำนาก็ มันอยู่หน้าสิบเจ็ดนะครับ
และเป็นเอกสารเพื่อทราบครับไม่มีใครไปอ่านทันหรอกครับ
เพราะฉะนั้นก็มีการแก้ไขทันทีเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อมีการ พบความผิดพลาดในการพิมพ์
แต่ว่าอย่างไรก็ตามหลักของมันก็คือท่านนายกบอกว่าขอให้จัดซื้อ ด้วยความโปร่งใส ยุติธรรมมีมาตรฐานตรวจสอบได้
เพราะฉะนั้นองค์การเพศสัตว์ไม่มีทางเลือกอื่นครับ
เขาต้องทำตาม นโยบายของรัฐบาลถึงแม้ว่าจะไปสั่งเขาโดยตรงไม่ได้
แต่ด้วยความเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ ต้องมี ธรรมาภิบาลนะครับ
ต้องมีความโปร่งใสอยู่แล้วมีคณะกรรมการมากมายนะครับ
เป็นทั้งคณะกรรมการอิสระคณะกรรมการที่มาจากตำแหน่งในหน้าที่ราชการ
เพราะฉะนั้นเรื่องของ การกระทำที่ สอบไปในทางทุจริตเนี่ย
ไม่มีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ทุจริตไม่มีในกระทรวงนี้ครับ มีแต่เรื่องที่ ขาว
มีแต่เรื่องที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ ผมขออนุญาต ชี้แจง
ประเด็นที่ เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน
แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับท่านประธานครับแล้วก็ขออนุญาตว่าเอ่อ
ในรายละเอียดของการอภิปรายไม่ไว้วางใจของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติอีกหลายท่าน
ผมขออนุญาต ชี้แจงเมื่อทุกท่านได้อภิปรายได้ครบถ้วนแล้วครับ
ขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธาน ครับครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ